ปรากฏว่าคือคนเนี่ยเขาเข้าทำบุญกัน

แต่ปรากฏว่าเมื่อวานมีข่าวร้าย
มีคนร้ายไปแอบวางยาเบื่อ

แม่ มันอ้วกมาแล้ว

เธอไปช่วยนะคะคือพยายามจะให้มันอาเจียนออกมา
ดูสภาพคุณผู้ชมสุนัขเป็นสิบตัว
โดนคนวางยาเบื่อในวันสำคัญทางพุทธศาสนา
ที่หลาย คนเขาก็ตั้งอกตั้งใจถือศีลบำเพ็ญภาวนากันอืมครับ

ไม่รู้เขาใช้เลิกนี้หรือแต่คือแค่คิดจะทำมันก็น่ากลัวแล้วนะคะ
ผู้หญิงคนนี้เล่าเรื่องบอกว่าสุนัขที่หมู่บ้านของเธอสิบตัวค่ะ
โดนยาเบื่อ ทั้งหลายทั้งปวงรอดมาได้ตัวเดียวค่ะ
มั่นใจมากเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของขโมยนะคะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็ไปพบกับคุณฉันชนกทัพแววเจ้าของคลิปค่ะ
บอกเมื่อสองคืนก่อนเนี่ยได้ยินเสียงหมาเห่า

แต่พอเมื่อคืนสักประมาณสามทุ่มเนี่ย
สุนัขที่เลี้ยงเอาไว้ชื่อเจ้าด่างมันวิ่งมาหาเธอ

มันวิ่งมาหาในสภาพน้ำลายฟูมปาก

เห็นอาการไม่ดีเลยเอาไข่ดิบเนี่ยให้มันกิน
แล้วเนี่ยค่ะมันก็อาเจียนออกมา
ตัวนี้เป็นตัวเดียวที่รอดออกมาได้อย่างบุดหวิด
แต่อีกห้าตัวเนี่ยเธอไปช่วยไว้ไม่ทัน

คืนนี้แหละค่ะมันมันมาแบบว่าน้ำลายฟูมปากให้เห็น

ก็เลยช่วยได้แค่ตัวเดียวค่ะ ต่อไข่ให้ได้ตัวเดียว

เนี่ยค่ะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ตรงไหน
มองไปรอบนี้ก็ตัวนี้ก็ดิ้น
ประมาณห้าหกตัวค่ะรอดอยู่แค่สองตัว

คือตัวหนึ่งมันจะไม่ค่อยกินของไข่มั่วค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวที่ตอกไข่ช่วยไป

ไปเจอซากอยู่แถวนู้นพงหญ้าก็มี
คุณนิกูลยินดีกับคุณธนาวุฒิยินดี
เป็นชาวบ้านในระแวกนี้เหมือนกันค่ะ
ก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังบอกว่า
เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาพบว่า
สุนัขที่เลี้ยงไว้ห้าตัวถูกวาง

ชาวบ้านหมู่บ้านวังแขยงก็บอกว่า

เมื่อคืนก็ถูกวางยาเบื่อตายไปตัวหนึ่ง
สุนัขตัวนี้เป็นเพศเมีย
แล้วกำลังตั้งท้องใกล้คลอดด้วย

หัวขโมยคงตั้งใจวางยาเบื่อสุนัข

อยากจะให้ตำรวจลงพื้นที่มาตรวจสอบ
ความปลอดภัยของชาวบ้านในหมู่บ้านด้วยค่ะ

กลัวสุนัขจะไปกินยาเบื่ออีกจังเลยค่ะเนี่ย